มาบอกว่าช่วยประกาศตามหาแม่ของเด็กผู้หญิงคนนี้ให้หน่อยเถอะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้๒๕ตุลาคม
ระหว่างที่ผู้หญิงคนนี้นะฮะ
คุณสุภาวันแสงกลมอายุยี่สิบห้าปีเนี่ย
กำลังส่งอะไหล่รถยนต์อยู่ที่บริเวณปากซอยวัดไผ่ตัน
แขวงสามเศษเขตพญาไทยในกรุงเทพเนี่ย
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มาฝากให้อุ้มเด็กคนนี้หน่อย
บอกฝากอุ้มลูกหน่อยเดี๋ยวจะรีบไปซื้อของ

ก็อ้าวช่วยอุ้มเด็กไว้หน่อยแหมแบบเบาะเลยฮะ
แม่เขาจะไปซื้อของคิดว่าคงฝากไม่นาน
รออยู่สามชั่วโมงคุณเขียนมาสอน

แล้วแดดมันร้อนไงไม่รู้จะทำยังไง
ก็เอางี้พาเด็กกลับมาที่ห้องพักก่อนแล้วกัน

แล้วก็ค่อยไปดูเรื่องของการเคลียร์เงินเคลียร์ค่าอะไร
แล้วก็ กลับมาดู รอนะ

จนถึงสองทุ่ม ถามใครใครก็ไม่มีใครรู้จักแม่เด็กเลย
บอกเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ที่มาฝากเด็กคนนี้เอาไว้อะ

ตอนนั้นหนูกำลังส่งของอยู่ค่ะส่งอะไหล่พวกอะไหล่รถอะ
กำลังเรียงของจัดของอยู่ในรถ
แล้วทีนี้มีเด็กผู้หญิงนะคะเดินมาแล้วก็มาสะกิด
ว่าพี่หนูฝากอุ้มหน่อยหนูจะไปซื้อของแป๊บนึง
หนูก็ไม่ได้ดูหน้าดูหลังก็มัวแต่ยุ่งกับของตัวเองด้วย
ก็เลยบอกว่าได้ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่อุ้มให้แป๊บนึง
แล้วเขาก็เดินไปซื้อของหันมาอีกทีหนูก็ไม่เห็นเขาแล้ว

คือไม่ออกจากตรงนั้นก็นั่งรออยู่ตรงรถตัวเองค่ะ
แถวไหนคะที่เราไปส่งของเมื่อวานเนี้ย

เนี้ยค่ะ มีแค่ผ้าขนหนูผืนเดียวค่ะ
ลักษณะผ้าขนหนูและเด็กเป็นยังไงบ้างคะที่เราเปิดดู
ก็ผ้าขนหนูก็เปื้อนเปื้อนเหมือนเปื้อนมูกเลือดค่ะ
แล้วก็เป็นอุจจาระเด็กอะค่ะเป็นขี้เทาอะเหมือนเด็กเพิ่งคลอดอะค่ะ
มาติดผ้าหนูก็พอมานั่งรอได้สักพักนึง
พอมันกะว่ามันนานแล้วค่ะเพราะว่าเราก็จะไปเคลียร์บินเข้าร้านใช่ไหม
ก็เลยอุ้มเด็กมาที่ห้องก่อน
รออยู่ตรงนั้นถึงประมาณกี่โมงนะคะจำได้ไหม ถึง สี่โมงห้าโมงเย็นนะคะ ใช่ค่ะเพราะว่ารอ จากบ่ายกว่าๆเนี่ย
เขาอะค่ะเพราะว่าถ้าอุ้มออกมาเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราขโมยลูกเขาไปอีก

ลนแบบเหมือนรีบจะไปไหนสักอย่างเนี่ย
แต่ว่าเขาบอกกับหนูแค่ว่าเดี๋ยวเขาจะไปซื้อของก่อน
ฝากอุ้มหน่อย นี่
ทีมข่าวของเราก็ไปดูที่ห้องพักไง
ที่คุณสุภาวันเขาก็พาหนูน้อยคนนี้ไปเลี้ยงไว้ก่อน

ก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยพานางสาวสุภาวันแล้วก็เด็กหญิงคนนี้นะครับ

แล้วเดี๋ยวจะไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามจุดต่างที่มาฝากเด็กเอาไว้
แต่ตอนนี้ยังไม่พบแม่เด็กผู้ต้องสงสัยนะ
ในการดูกล้องวงจรปิดในระแวกทั้งหมดเลย
น้องครับผู้หญิงที่เขาฝากเด็ก
ที่คนนี้ไว้อะเป็นคนลักษณะแบบไหนครับผม ก็ สูงน่าจะสูงประมาณ
ร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ผิวขา สูงร้อยห้าสิบห้า ผิว

ใส่ ใส่เสื้อ สีชมพูใส่เสื้อสีชมพู แขนสั้น

กางเกงขาสั้นสีขาวครีม สีขาวครีมแล้ว
อ๋อฝากอุ้มนิดนึงอืมแล้วก็

ประมาณสี่ถึงห้าโมงประมาณเนี้ย
ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้กลับมาจุดเดิม
กลับมาค่ะ
คือที่ตำรวจพยายามสอบถามอย่างละเอียดตอนนี้
เพื่ออยากรู้พฤติกรรมของผู้หญิงคนนั้นด้วย

หนึ่งจะใช่แม่ของเด็กหรือเปล่า

หรือไปขโมยลูกใครมา

ท่านผู้ชมครับถ้าท่านไหนนะ
ที่คิดว่ามีหนูน้อย

ท่านก็ติดต่อได้ที่สอนอบังซื้อเลยนะครับ
ณขณะนี้แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่

เธอก็เดี๋ยว เลี้ยงดูกัน

คนหนึ่งตั้งแต่เด็กแบบเบาะเนี่ย